คุณผู้ชมคะไปดูที่จังหวัดพิษณุโลก
คือบ้านตรงนี้มันเป็นลักษณะคล้ายบ้านพักคงงานเขาก็แบ่งกันเป็นห้อง
ปรากฏว่าไปเจอศพคนเสียชีวิตหนึ่งหนึ่งศพ
ซึ่งตายคาเปรยวนหน้าบ้าน เอ้าแล้วเกิดอะไรขึ้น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

ทีนี้ตำรวจก็บอกแบบนี้ว่าเป็นไปได้ว่าคนร้ายเนี่ย
น่าจะซุ่มยิงมาจากหน้าห้องน้ำที่อยู่ใกล้กับบ้านพักนั่นแหละ หลังก่อเหตุคนร้ายเนี่ยเขาก็อาศัยความมืดแหละค่ะ
หลบหนีไปแล้วตำรวจบอกเดี๋ยวเร่งนะคะตามหาตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
ก็ต้องไปสอบถามพยานแวดล้อมทั้งหมดด้วยนะ